คุณผู้ชมค่ะไปดูทายาทคนบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะกับการร้องเพลงบ้างแหละ
กับการที่แบบว่าเออเล่นละครบ้างแหละ
แต่ล่าสุดนี่แบบมันคือศิลปะ
อาจารย์เฉลิมชัย อาจารย์เฉลิมชัยเข้าสิงเลยมันคือศิลปะมันเป็นภาพวาดที่สวยงาม
แต่ละคนคุณผู้ชมดูซะก่อนฝีมือธรรมดาที่ไหน นี่เขาวาดเอง
บ้านแรกนี่บักโพบักโพเออบักโพลูกของพ่อคิดแล้วก็แม่แอนค่ะ
ยิ่งโตยิ่งฉายแววหลายเรื่องเลยนะ
โดยเฉพาะงานศิลปะที่คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจนำเหนอสุด
ดูสิคะคุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพวาดโดยฝีมือน้องโพนะ
นี่บอกไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเด็กอายุสี่ขวบวาดเนี่ยนกเป็นนกขนาดนี้คุณผู้ชม

สียากมากเออคุณเชอรี่เขาวาดรูปเขาจะรู้ดีว่าสีพวกนี้มันเกลี่ยยากนะ
เออนี่แค่สี่ขวบนะคะสะบัดผู้กันออกมาได้สวยงามขนาดนี้
คุณผู้ชมดูซะก่อนนะมาทั้งภูเขาไฟฟูจิแล้วก็ภาพทะเลค่ะ
วาดนกเป็นนกอะพี่พลอยอะตอนเด็กๆวาดช้างยังเป็นมดเลยอะ
อย่าว่าแต่ตอนเด็กตอนนี้พลอยก็ยังไม่หาย
เอาเหรอวาดแมวลูกยังงงเลยว่านี่คือแมวหรือเปล่า
เออนะคะคุณผู้ชมแต่มาดูน้องโพดีกว่าดูท่าทางของน้องโพนะแหมองศาการจับคู่กัน
แตะสีการระบายสีมันเหมือนฝึกกันมานานกระซิบบอกนิดนึง
คุณพ่อเขาเพิ่งพาไปเรียนศิลปะนะแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะเห็นภาพสวยขนาดนี้
นี่คือการเรียนวาดภาพคลาสแรกของน้องโพนะจ๊ะ
พ่อคริสเนี่ยโพสต์ไว้ด้วยความภาคภูมิใจและความเห่อเขาบอกเลยเขาออกตัวแล้วเขาเห่อลูกชาย
ว่าคลาสแรกได้ขนาดนี้เอาเลยลูกไปให้สุด
ในขณะที่แม่แอนก็แซวเลยว่าช่วงนี้เนี่ยสิ่งช่วงนี้สิ่งที่น้องโพอินที่สุดเลย
คือการวาดรูปนี่แหละค่ะเห็นฝีไม้ลายมือขนาดนี้คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนนะ
บอกเลยว่าตอนนี้นะกำเนิดจิตกรดังตัวน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สี่ห้าขวบเองนะ คือเรื่องของเรื่องคืออยู่บ้าน
แล้วก็ชอบวาดรูปคุณแม่พ่อแม่ก็สังเกตว่าทำไมวาดอะไรขีดเขียน
ก็ดูเข้าท่าก็เลยพาไปเรียนเป็นไงได้เรื่องเลย
คือถ้าดูจากรูปที่แบบน้องถือเฉยเนี่ยเรายังแอบมีเอ๊ะว่าเอ๊ะ
ครูที่สอนเนี่ยช่วยทำหรือเปล่าแต่มีคลิปมาคือน้องทำเองทุกขั้นตอนเลย นี่
จริงคุณผู้ชมนะชื่นชมจริงค่ะไปต่อกันอีกหนึ่ง
ความภาคภูมิใจของบ้านแม่เมย์พ่อหนุ่มกัญชัยกันบ้างค่ะน้องมายูอุ้ย
ความสามารถไม่แพ้ใครเลยนอกจากฝีมือการแสดงจะได้เลือดคุณพ่อคุณแม่มาเต็มตัว
งานศิลปะน้องมายูก็สู้ตายค่ะชนแสงเออ
เห็นที่นั่งถืออยู่ในมือไหมจ๊ะนั่นคือพรมจะบอกว่าพรมน้องทำเองกับมือ
คุณผู้ชมเรียกว่ามีส่วนร่วมทุกขั้นตอนคุณผู้ชมดูนะน้องลงมือขีดเส้นสายโครงสร้างตัวการ์ตูนด้วยตัวเอง
หลังจากนั้นก็ใช้อุปกรณ์ร้อยไหมพรมเข้าไปคือก็มีครูสอนนะฮะแล้วก็นี่แหละค่ะ
ไม่ใช่ใช้สีเดียวซะด้วยโอ้หลายอย่างนะแล้วดูด้วยตาเปล่าแบบนี้ไม่ง่ายนะคุณผู้ชมนะ
แต่น้องมายูทำได้ทำเองแล้วก็ชิ้นงานออกมาน่ารักมากถือว่าเก่งมากจริงค่ะ
อันนี้ที่ฉันพยายามจะลองทำแล้วเป็นไงเคยไปลองแล้วไม่ไม่สำเร็จ
มันพันกันซะก่อน ไม่ได้ คือมันต้องใช้ความอดทนมากนะ
เราก็ต้องใช้สมาธิสูงมาก เนี่ยน้องมาอยู่ทำคมของดิฉันทำพัง
อันนี้เชื่ออยู่นะคุณผู้ชมนะไปต่อกันที่บ้านสุดท้าย
น้องเจ้าขาและน้องเจ้าคุณลูกของคุณแม่กระแตสุภักษร
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าสองพี่น้องคู่นี้หัวใจศิลปะสุดค่ะ
คือเขาได้ครอบครัวส่งเสริมกันมาตั้งแต่เด็กเนาะผลงานการวาดภาพของสองพี่น้องบอกเลยว่า
ดูดีทุกภาพจริงโดยเฉพาะเทคนิคการใช้สีไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
คือดูเผินเหมือนจะเป็นการป้ายสีธรรมดานี่แหละแต่ที่ไม่ธรรมดาคือเรื่องของจินตนาการและความรู้สึก
มันแสดงผ่านออกภาพมาได้อย่างดีกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าลูกลูกบ้านนี้เขายึดกิจกรรมวาดรูปเป็นกิจกรรมโปรดในวันว่างไปแล้ว
เห็นเด็กเก่งแบบนี้ชื่นใจแทนคุณพ่อคุณแม่จริงนะเอาจริงนะผู้ใหญ่หลายคนยังอายเลยนะเวลาวาดรูปอะดิฉันคนนึงอะยอมรับแบบ
หรือว่าน้องโพลอย่างนี้วาดรูปออกมาแล้วสวยมาก

คุณพ่อคุณแม่เห็นความสามารถลูกและซัพพอร์ตให้ถูกที่ถูกทาง
ก็แน่นอนในอนาคตอาจจะเป็นศิลปินแบบระดับโลก

ศิลปะมันคือศิลปะ

จิตกรในอนาคตจิตกรชื่อดังก็ได้

อันนั้นแม่ดิฉันเลยแม่ดิฉันวาดประจำทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกทำไม
กลางสมุดการบ้านลูกมีแต่ตัวเลข

วาดฝันว่าจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาสิคุณผู้ชมจากข่าวศิลปะวกมาที่ตัวเลขได้ไม่ธรรมดาเออ